มีนาคมนี้วันที่ท่านต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสแล้วนะฮะ
ทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีนะครับ
จนถึงปิดหีบจนแบบโอ้โหฟอร์มรัฐบาลอะไรกันเนี่ย
ท่านติดตามที่ไทยรัฐทีวีนี่แหละนะครับ
วันนี้มาดูความเคลื่อนไหวการเมืองหน่อยนะครับ
พลังประชารัฐนะครับกกต ไฟเขียวบอกแล้วว่า
เอกประยุทธ์จันโอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภักดิ์พลังประชารัฐ
ไปช่วยพักหาเสียงได้ แต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยยืนยันแล้วว่า ได้
ไม่ดีเบตแน่ไม่ขึ้นเวทีไหน อ่า ค่ะแต่จะไปหาเสียง
ปราศัยหาเสียงเนี่ยจะไปที่ไหนอย่างไรเนี่ยนะครับ นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์
เลขาธิการพักบอกว่ากำลังวางแผนกันอยู่เดี๋ยวความชัดเจนภายในวันสองวันนี้แหละ
ยังไงไปแน่เดี๋ยวรอฟังดูนะครับ
มีทีเด็ดหลายเรื่องที่ผมพูดไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
ว่าสามสัปดาห์สุดท้ายขอให้จับตาดูพรรคพลังประชารัฐให้ดี พรรคพลังประชารัฐจะมี
ไม้เด็ดโค้งสุดท้ายอย่างต่อเนื่องนะครับไม่เพียงเฉพาะนโยบาย
แกนนำก็ขึ้นกันผลัดเปลี่ยนปลาใสนะฮะ
นายจตุพรพรมพันธ์ในฐานะผู้ร่วมก่อตั้งพรรค ก็ปราศัย
ด้วยหัวข้อที่บอกว่าสุดท้ายการเมืองไทยจะเกิดอะไรขึ้น
มวลชนของคุณตื่น กี่คนผมไม่รู้
แต่มวลชนพี่น้องของเราที่ร่วมสู้กันมานั้น

ทั้งแผ่นดินครับพี่น้องหลาย
ไม่ต้องชุมนุมกันอีกต่อไป

หลังการเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ย

จากการสำรวจความคิดเห็นประชาชน

ประชาชนมองยังไงเรื่องสถานการณ์การเมือง
พบว่าประชาชนส่วนใหญ่มองว่าความขัดแย้ง

มองว่าหลังเลือกตั้งจะขัดแย้งกันมากขึ้น

นี่นะฮะ อ่า

ทางพัก พลังประชารัฐ
เนี่ยนะฮะนายอุตมะสวนายนก็ยืนยันแล้วว่าพลเอกประยุทธ์จะไปช่วยพรรคปราศัยหาเสียง
ครั้งแรกที่โคราชสิบมีนาคมอันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ ก็เอาให้ไม่ติดขัดเรื่องของอำนาจหน้าที่ราชการ ค่ะ อ่า